ส่วนความคืบหน้าเรื่องของระเบิด เจ็ด จังหวัดภาคใต้วันนี้นะครับ
ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิด
พบผู้ต้องสงสัยรอบวางระเบิดที่จังหวัดพังงา
เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ส่วนที่จังหวัดสุราธานีตำรวจก็พบเบาะแสคนร้าย
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ที่ร่วมลงมือในครั้งนี้ โดยพลตำรวจตรีสุวัสด์แจ้งยอดสุข รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคการสืบสวนร่วมกับพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรจน์
หน้าในคดีคนร้ายลอบวางเพลิงและวางระเบิดทั้งสองจุด
โดยมีความคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละแปดสิบ
ล่าสุดการติดตามเส้นทางของกลุ่มผู้ต้องสงสัย
จากภาพวงจรปิดพบกลุ่มคนร้ายมีด้วยกันทั้งหมด สี่ คนนะครับ
ส่วนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราธานีกล่าวนะครับว่าขณะนี้กำลังเร่งติดตามภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมด
เพื่อเชื่อมโยงการทำงานของผู้ต้องสงสัยทั้ง สี่ คน
เสนอสำนวนการสอบสวนต่อพลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ในการพิจารณาขออนุมัติศาลมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า ออกหมายจับ
ส่วนที่วัดโพนิมิตรตำบลบางกุ้งอำเภอเมือง
นายวงศาสิริพรมชนะผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานี
ก็ได้เป็นประธานในงานชาปนกิจศพ
นางจงกลนีพุ่มกระจ่างอายุ ห้าสิบสอง ปี
หนึ่งในเหยื่อระเบิดบริเวณหน้ากองกำกับการ หก
กองบังคับการตำรวจน้ำสุราธานี
หลังจากที่คนร้ายก่อเหตุรอบวางระเบิดเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
กลางบรรยากาศที่โศกเศร้าของครอบครัว
และแขกที่ไปร่วมงานประมาณ สามร้อย คน
และที่จังหวัดพังงานะครับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน
นำภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณสามแยกไฟแดงตลาดนัดบางเนียง

ไปตรวจสอบอีกครั้งและพบว่ามีผู้ต้องสงสัย
นั่งรถบัตรโดยสารสายภูเก็ตตะกัวป่า
ลงหน้าร้านขายของที่ระลึกหน้าตลาดนัดบางเนียง
ในช่วงคืนวันที่ สิบสอง สิงหาคม
และได้เดินผ่านร้านขายของที่ระลึกหน้าตลาดนัด
ซึ่งเป็นจุดที่พบระเบิดและอุปกรณ์วางเพลิงจุดสุดท้าย
ใช้เวลาปฏิบัติการประมาณ สี่สิบ นาที
หลังจากนั้นก็ได้เหมารถแท็กซี่บริเวณตลาดนัด
ให้ไปส่งที่บขศโคกลอยอำเภอตะกัวตะกัวทุ่ง
เพื่อขึ้นรถโดยสารหลบหนีออกจากพื้นที่ครับ